หลังจากที่ได้มีการจัวหัวเอาไว้ผ่านทางแฟนเพจไทยรัฐออนไลน์
ประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่าคดีความคืบหน้า
กรณีทำร้ายชายพิการจนเสียชีวิตเนี่ยล่าสุดทนายความในคดีนี้นะครับ
ซึ่งเป็นฝั่งของผู้เสียชีวิตนั้นก็เตรียมนำครอบครัวผู้เสียชีวิตนี้
เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังจากที่คณะทำงานซึ่งเป็นตำรวจนครบาลโชคชัยนั้น
ตัดสินใจไม่ฟ้องในข้อหาเรื่องของการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ซึ่งอ้างว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับความคืบหน้ากรณีที่วัยรุ่นร่วมกัน
ใช้มีดรุมทำร้ายนายสมเกียจศรีจันทร์
ชายที่ขาพิการและอาชีพส่งขนมปังจนเสียชีวิต
ล่าสุดนี้นะครับตำรวจสอบสวนพยานแวดล้อม
ในที่เกิดเหตุและตรวจพยานวัตถุทั้งหมดแล้ว
ขณะนี้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับผู้ต้องหาทั้ง เจ็ด คน
ส่วนที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานครับ
โดยพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดและประชุมร่วมกับคณะทำงานอีกครั้ง
คาดว่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้า
แล้วก็ย้ำนะครับว่าตำรวจทำคดีอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ด้านนายอนัญชัยชายเดชครับทนายความครอบครัวผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
เตรียมนำครอบครัวนายสมเกียจเข้าร้องขอความเป็นธรรมต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในวันจันทร์ที่จะถึงนี้คือ สิบหก พฤษภาคม ช่วง สิบโมงเช้านะครับ
เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมและส่งให้ตำรวจเนี่ยเพียงพอต่อการแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่ตำรวจนครบาลโชคชัยไม่ดำเนินการ ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ